เอาล่ะคุณผู้ชมคะไปดูศึกนี้กัน
ทะเลาะกันอีกแล้วพ่อพลายทั้งสอง
เคยนำเสนอไปแล้วนะคะช้างเขาใหญ่สองตัวนะคะ
พลายงาทองและพลายทองคำเปิดศึกชนช้างกันอีกแล้วคุณผู้ชม
ช่วงเช้าที่ผ่านมาอยากให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยนะคะ
ว่าศึกครั้งนี้ดุเดือดขนาดไหนค่ะ

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะระหว่างพลายทองคำและพลายงาทอง
พลายทองคำเนี่ยงาหักไปแล้วสังเกตดูนะคะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือพลายงาทอง

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาชนกันจนงาหักไปแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็มาเปิดศึกชนกันสนั่นหวั่นไหวอีกรอบ
เมื่อเช้านี้ชนกันสองรอบ
รอบแรกเนี่ยสักประมาณเจ็ดโมงนี่
งาของเจ้าทองคำนะคะเจ้าพลายทองคำที่งาหักไปก่อนหน้านี้

เขาชนกันตอนดึกวันที่สิบพฤศจิกาแล้วก็ทิ้งงาหักเอาไว้แบบนี้

แล้วเมื่อเช้าแล้วเหมือนแบบเขาต้องการจะเปิดศึกกันจริง

ตอนเจ็ดโมงรอบนึงและอีกรอบนึงเนี่ยสักประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนี่ย
ก็มาชนกันอีกรอบนึงนะคะบริเวณโค้งกิโลเมตรที่สิบเก้าห่างจากน้ำตกเหวนรกเนี่ย
ไปสักประมาณหกกิโลเมตรแล้วดูสิคือภาพนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ตะโกนนะคะบอกว่าให้ระวังน้องให้ระวังน้องงาทองเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเขากลัวว่าช้างสองตัวเนี่ยจะบาดเจ็บ
แล้วคนที่เห็นภาพนี้ในโซเชียลก็ตกอกตกใจกลัวว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามปรามหน่อย
กลัวว่าช้างทั้งสองตัวเนี่ยจะไม่ยอมหยุดนะคะแล้วก็จะบาดเจ็บกันไปมากกว่านี้
เจ้าหน้าที่มีการให้ยาแก้ปวดไปด้วยนะคะสำหรับช้างที่ถูกชนกันไป
ไปเกิดอะไรขึ้นนะคะเดินเล่นกันอยู่ดีสุดท้ายก็มาชนกัน
มาทะเลาะกันอย่าง ที่เห็น ไปเมื่อสักครู่ ค่ะลอง จับท่อนที่มันหักออกดูให้หน่อยครับครับ

ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมแหละเป็นห่วงสุขภาพจริง